ผู้ชมติดตามพร้อมกันนะครับ ทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ ตลอดทั้ง สิบสอง เดือนครับ ในบันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปช่วงต้นปี เดือนแรกของปีเดือนมกราคมนะครับ
พบว่าในประเทศไทยนั้นเกิดคดีสำคัญที่เกิดขึ้น
เป็นการยักยอกเงินจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
เจ้าคุณทหารลาดกระบังมูลค่ากว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท

สามารถจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการจำนวนหลายคน
และนำไปสู่การดำเนินคดีตามกฎหมาย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ คดียักยอกเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.เปิดฉากขึ้นตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเมื่อศาสตราจารย์ดรโมไนไกรฤกษ์รักษาการแทนอธิการบดีตรวจสอบพบความเคลื่อนไหวผิดปกติในบัญชีเงินฝากของสถาบันจึงไปแจ้งความกับ
รวจกองบังคับการปราบปราม

ผู้อำนวยการส่วนการคลังของสถาบัน
เบิกเงินกว่า แปดสิบ ล้านบาท
ออกจากบัญชีธนาคารสองแห่ง
ก่อนนำไปฝากไว้กับธนาคารกรุงศรีอยุธยา

ซึ่งทั้งสองคนเป็นผู้ต้องหาสำคัญในคดีนี้
ปมสงสัยเริ่มกระจ่างชัดขึ้น
เมื่อการตรวจสอบบัญชีเงินฝากทั้งหมดของสถาบัน

พบว่ามีการตกแต่งตัวเลขทางบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์
แต่ไม่มีเงินฝากอยู่จริงจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท
และเมื่อรวมกับการเบิกเงินออกจากบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยา
ของนางสาวอำพรก่อนหน้านี้อีก แปดสิบ ล้านบาท
จึงพบว่ามีการยักยอกเงินออกไปจากบัญชีของสจลรวม หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม ล้านบาท
โดยการสืบสวนขยายผลยังพบบุคคลตกเป็นผู้ต้องหา
ในขบวนการยักยอกทรัพย์อีกจำนวนหนึ่ง
คือนายภูนศักดิ์บุญสวัสดิ์นายสมศักดิ์โสประดิษฐ์
นายถวินพึ่งมาอดีตอธิการบดีสจล.
รวมไปถึงนายกิติศักดิ์มัธุจัดและนายพาดาบัวขาว
สองผู้ต้องหาคนสำคัญที่ร่วมกันฟอกเงิน
โดยการนำเงินบางส่วนออกไปลงทุนธุรกิจ
รวมถึงไปซื้อรถหรูยี่ห้อลัมโบกินี่
ก่อนที่จะขายต่อให้กับนักแสดงหนุ่ม
อย่างนายปากรจัดบริลักษ์ในเวลาต่อมา
ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกอายัดทรัพย์เป็นบ้านหรู
คอนโดมิเนียมและทรัพย์สินหลายรายการ
มูลค่ารวมหลายร้อยล้านบาท

ในฐานะธนาคารที่ถูกผู้ต้องหาปลอมแปลงเอกสาร
ได้ตัดสินใจคืนเงินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
จึงนับเป็นคดีใหญ่คดีดังตอนต้นปี
และถือเป็นคดีตัวอย่างที่เกิดการทุจริตขึ้น

ซึ่งต่อมามีคำสั่งจากส่วนกลาง
ทุกสถาบันตรวจสอบการเงินที่อยู่ในบัญชีอย่างเคร่งครัด
เพื่อป้องกันการทุจริตที่อาจเกิดขึ้น